จะพาไปรู้จักกับมิสเตอร์จอนนี่ อืม
มิสเตอร์จอนนี่เนี่ยมาอยู่ที่ประเทศไทยและอยู่ในเมืองหลวงของเรานี่แหละ
กรุงเทพ ถึงขนาดต้องอัดคลิปรีวิวเลยบอก คอยสิว่าอยากจะเสื้อ ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่คนอีสาน
เป็นฝรั่งครับเขาจะว่ายังไงกับน้ำท่วมในกรุงเทพลองไปฟังดูฮะ
แม่น้ำรัชดาสวยจังเลย
ขอระบายหน่อยได้ไหม ว่าแล้วทำไมค่าเช่าถูกจังเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลัวตากแห้วะเดี๋ยวผมออกมาก่อนดีกว่า

จอนนี่เนี่ย เขาพูดชัดแล้วเขาไม่ได้เรียกจระเข้นะเขาเรียกตัก
เรียกตะเข้ด้วยนะ แสดงว่าสันนิษฐานว่า อาจจะมีคนรักเป็นคนไทย
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้อาจจะมีแฟนคนไทยนะครับโอ้แต่พี่จอนนี่พี่
มีที่พักอยู่ริมน้ำแบบนี้ราคานี้ไม่ได้นะ
หาที่อื่นไม่ได้นะต้องมาอยู่แถวรัชดานี่แหละ
เป็นชาวต่างชาติครับทนไม่ไหวจริงคุณผู้ชมฮะ
เขาอัดคลิประบายความในใจเพิ่งย้ายมาอยู่แถวรัชดาไม่ถึงเดือนครับ
แล้วคืนก่อนจำได้ใช่ไหมพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคืนวันอังคาร
นั่นแหละวันที่มีทะเลรัชดามีคลองรัชดา คือตกเป็นสิบชั่วโมง
ต่อเนื่องคือตั้งแต่เย็นบ่ายเย็นมาถึงเช้าอีกวันนะ
ตีสองตีสาม โอ้นี่ฮะ ถนนมันก็เลยน้ำท่วมทุกเลนเลยครับ
ระดับน้ำมันสูงเสมอฟุตบาทเลยนะ และไม่ได้ท่วมแค่สองชั่วโมงอะสิ
มันยันเช้าเลยหลังจากนั้นก็ค่อยลดลงครับ
บอกไอหน่อยไออยากรู้จังเลย
ถึงว่าทำไมค่าเช่าถูกจัง
ชาวเน็ตมาให้กำลังใจกันเพียบเลยครับ
ก็บอกพี่จอนนี่พี่คิดในแง่ดีไว้ก่อนนะ
มันคุ้มนะพี่อยู่แถวนี้เนี่ยมันได้วิวแม่น้ำด้วย

กรุงเทพชีวิตดีที่ลงคลองนะครับ
บางคนบอกอย่าว่าแต่รัชดาเลยพี่จอนนี่
รามอินทราก็ไม่ต่างกันรามอินทราก็ท่วมแบบนี้เลยครับ
น้ำท่วมถนนเนี่ยว่าแย่แล้วคุณผู้ชม
หนักกว่านั้นคือน้ำมันท่วมถึงขั้นไหลเข้ารถเมย์

นี่แสดงว่าน้ำมันสูงมาก สูงเลยพี่เบิร์ตนะฮะ
พอรถเมย์จะถึงที่หมายผู้โดยสารทำยังไงล่ะถอดรองเท้าครับ

แต่ไม่ได้ถกกางเกงลงนะอันนั้นมันจะอุจาดไปหน่อย
ต้องถกกางเกงขึ้นครับเดินลุยน้ำลงจากรถไปเลย
ที่เห็นเนี่ยมันอยู่แถวพระขนงครับถนนสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะ
เจ้าของคลิปบอกเขาเป็นคนต่างจังหวัด
จะมาทำงานในกรุงเทพก็มาเจอสภาพแบบนี้เลย
และไอ้น้ำที่เห็นว่าขึ้นมาบนรถเมย์เหม็นด้วยนะ

เขาบอกเขาท้อแท้หมดหวังกับการใช้ชีวิตในเมืองกรุงเลยครับ

นี่เอาจริงถ้าเกิดว่าดอมไม่บอกว่านี่คือรถเมย

ผมนึกว่าเรือมาจอดบนโป๊ะ
เออไม่ใช่นะอันนี้รถเมย์เลย แถวพระโขนงนะ ค่ะ
แล้วก็ให้ดูอีกหนึ่งชะตากรรมคนเมืองกรุงครับคุณผู้ชม ไหน
เจ้าของคลิปเนี่ยเรียกแท็กซี่จากเรียบด่วนรามอินทรา

มาบอกเขาว่าเออพี่ไปต่อไม่ไหวส่งเธอได้แค่นี้นะ
ลงตรงนี้ก็แล้วกันครับ
สุดท้ายเธอก็ทำยังไงไม่ได้แล้วในเมื่อโชเฟอร์บอกแบบนั้น
เธอก็จำนวนยอมลงจากรถไปต่อรถเมย์เอา
แล้วไปนั่งแช่เท้าต่อเสี่ยงเป็นฮ่องกงฟุต
หรือว่าน้ำกัดเท้าเอาได้ด้วยนะฮะ
โอ้โหนี่นี่แหละฮะชะตากรรมที่คนกรุงเทพจะต้องเจอครับ
ส่วนคลิปนี้ไม่รู้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมกรุงเทพหรือเปล่า

รีวิวท่อประเทศไทยค่ะ

น น้ำค้าง น้ำค้าง
แล้วน้ำจะลงท่อได้ยังไง

เออมันพีคตรงเฮเลน่านี่แหละ
เออทำไมท่อมันสูงกว่าถนนน่ะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งอะ
คนที่เขาอัดคลิปเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำท่อแบบนี้เนี่ยนะ

หรือน้ำมันต้องสูงมากจนเหนือท่อ

มันต้องรอให้น้ำท่วมจนล้นท่อ

ไม่อย่างนั้นก็ขังอยู่อย่างนั้นแหละคุณผู้ชมฮะ
ถ้าน้ำน้อยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องระบายละมั้ง

เน้นให้มีไม่เน้นใช้งาน เฮ้ย

ล้ายกับพวกกล้องวงจรปิดดัมมี่เหมือนมี
ไว้ให้ฝุ่นเกาะเล่นไปอย่างนั้นเองแต่ใช้งานไม่ได้นะฮะ อืม อืมผมแนะนำให้พี่ผู้หญิงท่านนี้นะครับ ช่วงเวลานี้ใส่แฮชแท็กเรียนผู้ว่ามหานครซะหน่อย นะครับ เผื่อว่าปัญหาของท่านจะ ถูกต้อง